เมื่อวานนี้มีเปิดตัวอวตาร

ก็จะไปถามถ่ายเกี่ยวกับเรื่องลูกชาย
นี่แหละค่ะโดนถล่มหนักมาก
เป็นครอบครัวกลายเป็นครอบครัวดราม่าเลย

ที่อัดคลิปแล้วก็กลายเป็นคนโซเชีย

แล้วก็มีการพูดมาขอบคุณนะคะ

ที่แต่งเพลงของคนอื่นดีกว่าเพลงตัวเอง

ซึ่งพี่เจบอกว่าแซวนั่นเองนะคะ

แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะต่อว่าสังคม

ถ้าเกิดรู้จักพวกเราครอบครัวเราก็คือคนรอบข้างก็เป็นเพศที่สามหมดไม่ว่าจะเป็น
หรือว่าช่างแต่งหน้าช่างทำผมก็คือเด็กๆก็คุ้นเคยอยู่แล้วอะแล้วก็เราก็ไม่เคยเหยียดจะบอกกับเจบอกกับเจ้าขุนว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องสนใจเพราะว่าเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดหรือว่าที่เขาคอมเมนต์มาบาง
คนอาจจะแบบไม่ได้มาสัมผัสไม่ได้รู้จักกับพวกเราก็เลยคิดไปเองต้องขอบคุณด้วยซ้ำที่แบบ
คนมาแบบเออให้ความสนใจเรา
แต่ว่าบางทีบางคนอาจจะมองอีกมุมนึงบางคนมองอีกมุมนึงเราก็ไปห้ามใครไม่ได้หรอก แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปทำให้ใครรู้สึกไม่ดีก็ขอโทษแทนด้วยก็แล้วกันเอาเป็น
ปิ่นกับครอบครัวขอโทษแทนด้วย แต่ว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะดูถูกหรือว่าหมิ่นอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ค่ะก็เป็น

เป็นกำลังใจครอบครัวนี้ด้วยละกันค่ะโอ้โหเขาเรียก

น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเอาว่าวันนี้ครบคั